มาดูเหตุขโมยขโจนกันบ้างนะคะก็มีหลายพื้นที่เลย
ทั้งที่ฉะเชิงเซาแล้วก็ที่ชนบุรี
เข้ามาขโมยของไม่ว่าระบายสีตุ๊กตาเล่นด้วย

โดนจับได้คาหนังคาเขาเลยนะคะ
ขณะกำลังตัดสายเคเบิลโทรศัพท์อยู่
ตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซาคุมตัวนายสายันจันเนธอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ
นายสายันคนนี้กำลังลักตัดสายเคเบิลโทรศัพท์อยู่เลย
ก็พาตัวมาชี้จุดเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ริมถนนสายมหาจักรพรรดิตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองนะคะ
โดยตอนที่ถูกจับได้เนี่ยของกลางก็อยู่ครบมือเลยค่ะ
มีทั้งสายเคเบิลที่ถูกตัดกองรวมกันเป็นท่อน
มีเลื่อยตัดเหล็กมีรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ทีนี้ปรากฏว่าใกล้กันเนี่ยเจอสุนัขตายอยู่ตัวนึงเนี่ยค่ะ
น่าสงสารมากเขาก็คาดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันส่งเสียงดัง
เห่าเสียงดังหรือเปล่าก็เลยตีมันจนตายเพราะว่าสภาพที่มันตายเนี่ย
มีบาดแผลถูกของแข็งทุบตีที่ปากแล้วก็หัว
นายสายันสารภาพนะคะว่ามาลักตัดสายเคเบิลโทรศัพท์จริง
แต่ไม่ได้ตีหมาตายค่ะซึ่งหลังจากที่ทำแผนเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
ส่วนที่ชนบุรีค่ะตำรวจภูทรแหลมชะบังไปตรวจสอบเหตุคนร้าย
บุกงัดห้องพักภายในอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชานะคะ
โดยห้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บนชั้นสองภายในห้องก็พบว่าทรัพย์สินถูกรื้อค้นกระจัดกระจายไปหมดเลย
และที่บริเวณกลางห้องพบของเล่นเด็กถูกนำออกมาเล่นนะคุณ
ประเด็นคือคนร้ายเนี่ยนะเอาสีน้ำแม้กว่าจะทำสีน้ำได้มันใช้เวลานะคุณไม่ใช่หยิบ
เอาสีน้ำมาระบายตุ๊กตาไดโนเสาร์ หยิบแคนออกมาเป่าเล่น อารมณ์ไหน
ส่วนเหรียญห้าบาทและเหรียญสิบบาทที่วางไว้บนหิ้งพระเนี่ยหายไปจำนวนนึง
ผู้เสียหายเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า
ลักษณะการก่อเหตุเนี่ยคิดว่าคงจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ใกล้เคียงนี่แหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณสักสองสัปดาห์ที่แล้ว
ก็เคยเกิดเหตุลักษณะเช่นนี้มาแล้วสามครั้ง
ตำรวจเขาก็สอบปากคำแล้วก็เก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายไว้เป็นหลักฐาน
คาดว่าน่าจะตามตัวมาดำเนินคดีได้โดยเร็วนะคะ